คุณผู้ชมครับช่วงนี้ผมมีเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประชาชนกับคุณผู้ชมมาฝาก
ตอนนี้ความคืบหน้าของโครงการนี้ของเรื่องนี้มีความคืบหน้าอย่างไร
และประชาชนคุณผู้ชมจะได้อะไรจากโครงการนี้ครับ
วันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคมมาร่วมพูดคุยกันนะครับ
ท่านดรพิเชษดุรงคเวโรธตอนนี้ท่านให้เกียรติมานั่งกับผมในรายการแล้ว
ท่านสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณก๊อฟครับ
คำว่ารัฐบาลดิจิทัลมันคืออะไรท่านครับ
แล้วก็ประชาชนจะได้อะไรจากเรื่องนี้บ้างครับ
แล้วก็เข้าไปสู่ทุกวงการแม้กระทั่งวงการสื่อของคุณก๊อฟเองนะครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยสองสามปีที่ผ่านมารัฐบาลได้ทำงานล่วงหน้าแล้วนะครับ
โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการให้บริการประชาชนให้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
ลดค่าใช้จ่ายลดการเดินทางนะครับ
การให้บริการแก่ธุรกิจเพื่อให้ธุรกิจได้รับการอำนวยความสะดวก
เพื่อที่จะลดต้นทุนแล้วก็ในขณะเดียวกันทำให้ประโยชน์ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเนี่ย
ทำให้ธุรกิจสามารถที่จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ครับ อันนี้เป็นระดับสากลเลยนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย
เราทำงานภายใต้เงื่อนไขของการอำนวยความสะดวก
ซึ่งล่าสุดคุณก๊อฟคงได้เห็นจากข่าวนะครับ ครับ
ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี้เองเนี่ยทางธนาคารโลกนะฮะ ได้ได้ทำการประเมิน ฮะ ครับ
ระดับความสามารถของแต่ละประเทศ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศ
ว่าสามารถที่จะอำนวยความสะดวกให้กับธุรกิจเนี่ยได้อย่างไร
ซึ่งผลตรงนั้นสำคัญนะฮะมันจะทำให้เราเป็นประเทศที่น่ามาลงทุน
ของเราปรับขึ้นไปถึง ยี่สิบ อันดับ
ใช่ไหมครับ สี่สิบหก เป็น ยี่สิบหก ซึ่งมันมันมันไม่ได้มาง่ายๆนะครับ สี่สิบหกเป็นยี่สิบหก
มันเป็นผลจากการที่รัฐบาลได้พยายามขับเคลื่อน
โดยเฉพาะยิ่งพระท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ให้นโยบายไว้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็ทำให้ธุรกิจณวันนี้ลดขั้นตอนไปเยอะ
อันที่เป็นกฎระเบียบที่ล้าสมัยเรายกเลิกไปก็มีนะครับ
แต่ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการสนับสนุนในแง่ของเทคโนโลยีดิจิทัล
ช่วยทำให้ทุกอย่างมันเป็นไปได้
ตรงนี้ก็เป็นความร่วมมือของหลายหน่วยงานนะครับ
จริง ๆ แล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ทางสหประชาชาติก็ได้เคยมีการวัด
ว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ที่ทรงประสิทธิภาพแค่ไหน ครับ
ภายในช่วงเวลา สอง ปีเนี่ยเราได้กระโดดจากอันดับที่ หนึ่งร้อยสอง มาเป็นอันดับที่ เจ็ดสิบเจ็ด
รายละเอียดถ้าลงไปดูก็จะเห็นว่ามีการทำงานเชิงลึกค่อนข้างเยอะทีเดียว
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันที่เราอยากจะให้สังคมได้มีความตระหนักและเข้าใจ
มากยิ่งขึ้นในบทบาทของดิจิทัล

ท่านครับงานนี้มันจะได้อะไรกับสังคมกับประชาชน
ประชาชนถ้าไปร่วมงานทุกคนจะได้อะไรกลับมาบ้างครับ
ในโอกาสต่อไปเราคงจะกระจายไปภูมิภาคนะครับ
แต่วันนี้เริ่มที่กรุงเทพก่อนนะครับ
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงเนี่ย สิบถึงสิบสอง พฤศจิกายนเนี่ย
เราก็จะจัดงานทั้งสัมมนาทั้งนิทัศกาลนะครับ
ซึ่งทำอยู่แล้วณวันนี้มีการให้บริการประชาชนอยู่แล้ว
ผมยกตัวอย่าง สามสี่ เรื่องนะครับ
และเป็น สามสี่ เรื่องที่เราจะไปให้บริการที่ที่งานด้วยนะครับ
อันแรกก็คือบริการจัดทำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดอันนี้
อันนี้เราก็ทำ ทุกๆ ห้า ปีหรืออะไรทำนองนี้นะฮะ ใช่ครับทำอยู่แล้วนะฮะ
อันที่สองก็คือว่าการให้บริการทำหนังสือเดินทางอิเล็กทรอนิกส์เลย นะครับ ครับ
กรมการกงศูนย์จะไปให้บริการในสายงานเลยนะครับ
แล้วก็อันที่สามสำหรับท่านที่ต้องการเช็คเครดิตตัวเองนะ
เครดิตบิวโรก็จะไปอำนวยความสะดวก
ให้ดูว่าตัวเองมีเครดิตดีไม่ดียังไง
แต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีดรวิษณุเครืองาม
ก็จะไปปราธกฐานะครับ

มันไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียว
แต่มันเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงกับเรื่องกฎระเบียบกฎหมาย
การปลดล็อกต่างรวมทั้ง การทำให้ขั้นตอนทางธุรกิจ
หรือการจดทะเบียนมันง่ายยิ่งขึ้น
เพราะฉะนั้นในงานก็จะเห็นนิทัศกาลมากมาย
ตั้งแต่เรื่องประกันสังคมเรื่องการขอใช้ไฟฟ้า
เรื่องที่ดินเรื่องกรมบัญชีกลางเรื่องพร้อมเพลย์
การจ่ายชำระเงินในโลกอนาคตที่เราจะใช้ธนบัตรน้อยลง เป็นต้น ครับ
อีกหน่อยก็ไม่ต้องพกเงินพกเอกสารอะไรมาก

หมายหลังจากนี้อนาคตหลังจากนี้
ทางกระทรวงรัฐบาลเองจะให้อะไรกับประชาชนบ้างครับ
ในเชิงรูปธรรมนะครับณวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีข้อสั่งการให้
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับทำเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่ง
ซึ่งกำลังขับเคลื่อนอยู่นะวันนี้ และปีหน้ามันจะเกิดมากขึ้นเลย
เพราะว่าหน่วยงานของรัฐ ยี่สิบ กระทรวง สองร้อย กว่ากรมเนี่ยมีข้อมูลมากมายนะครับ
และปัจจุบันเนี่ยข้อมูลเนี่ยจะใช้ประโยชน์ได้อย่างมหาศาลเลย
ถ้าเรารู้จักเอามาวิเคราะห์เอามาใช้ประโยชน์นะครับ
เพราะฉะนั้น ในปีนี้ปีหน้านะครับในเราก็จะทำเรื่องนี้ กับทุกๆกระทรวงนะ ครับครับ อืม
แล้วก็ในขณะเดียวกันประชาชนเองกับภาคธุรกิจเอง
ก็จะได้ประโยชน์จากการใช้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้

ก็จะเป็นการที่จะพาคุณผู้ชมไปร่วมงานนี้

จะได้ครบทุกอย่างกับเรื่องของดิจิทัลนั่นเอง

ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ
ท่านดรพิเชษดุรงคเวโรที่ให้เกียรติมา